คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมาค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาเป็นอสมนะ
เขาก็อยู่บ้านอยู่ดีมีคนมาตะโกนเรียกให้เขาออกจากบ้าน
พอเขาออกมาไอ้คนที่ตะโกนเรียกนี่แหละยิงใส่
เขาก็วิ่งหนีไปยิงไล่หลังไปจนเขาตายอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
คือทางตำรวจสพนพิตำก็ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตาย
ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลนพิตำ
นพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ค่ะผู้เสียชีวิต อยู่ที่พงหญ้าหลังบ้านค่ะ
ห่างจากตัวบ้านไปแค่สิบเมตรนายบุญรวยแก้วมณีอายุห้าสิบสองนะคะ
หงายเสียชีวิตในชุดนอนถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
กระสุนเข้าที่กลางแผ่นหลังสองนัด ที่อีกหนึ่งนัด
แล้วก็มีปลอกกระสุนเก้ามอมอตกอยู่หนึ่งปลอกก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการคุยกับพยานนะคะได้ข้อมูลมาว่านายบุญรวยคนนี้
มีอาชีพทำสวนผลไม้แล้วก็เป็นอสมในพื้นที่ด้วย
กับภรรยาไปได้สักห้าหกปีครองตัวเป็นโสดมาตลอด
แต่เจ้าชู้ตั้งแต่เลิกกับภรรยาก็แบบเป็นนุ่มโสด เจ้า สำราญ อะไรแบบเนี้ยอืมก็ มีสาวๆมาบ้าง
ก่อนเกิดเหตุนะคะเขาก็นอนอยู่ในบ้าน มีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มา
ตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้านบอกว่าบุญรวยมาคุยธุระกันหน่อย
เรียกอ้างว่าจะมาคุยธุระ ในบุญรวยก็เปิดประตูบ้านไปยืนคุย
ยืนคุยด้วยนะคะแป๊บนึงแต่ไม่รู้แหละว่าคุยอะไรกัน
กลายเป็นว่าหนึ่งในคนร้ายชักปืนออกมา ในบุญรวยวิ่งไปหลังบ้าน
คนร้ายวิ่งตามไปแล้วก็ยิงเข้าที่กลางแผ่นหลังอะค่ะ
แล้วก็ยิงเข้าศีรษะเลยสามนัดนะคะรวมแล้วนายบุญรวยเสียชีวิตค่ะ
ที่คนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ทีนี้ค่ะ
ทางผู้กำกับสพนพิตำบอกว่าเบื้องต้นนะคะ
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นความแค้นส่วนตัวกับคู่อริบางคนในหมู่บ้าน
หรืออาจจะเป็นเรื่องชู้สาวก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะ
ว่าผู้ตายเขาเลิกกับภรรยาแล้วเขาก็เป็นโสดแล้วเขาก็เจ้าชู้
อาจจะไปจีบผู้หญิงที่มีเจ้าของแล้วหรือเปล่าอันนี้ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้นะคะ
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาสาเหตุแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายบุญรวยผู้ตายนะคะ
ลักษณะเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้นยกใต้ถุนสูงค่ะตอนนี้ก็ถูกเปลี่ยนสภาพ
จัดงานศพแล้วศพนายบุญรวยตอนนี้อยู่ระหว่างผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ
ก่อนที่จะนำกลับมาประกอบพิธีได้ผู้ชายเสื้อสีดำที่กำลังพาทีมข่าวเราไป
คือนายสมจิตพันอุบลเป็นลูกพี่ลูกน้องนายบุญรวยผู้ตาย
พาไปดูจุดเกิดเหตุค่ะว่าเป็นจุดที่นายบุญรวยเนี่ยล้มลงที่หน้าบ้านของแม่
คือบ้านเขากับบ้านพ่อแม่เนี่ยอยู่ข้างกันเขาไปล้มอยู่ตรงที่หน้าเอ่อ
หน้าบ้านแม่แล้วก็วิ่งเข้าไปที่สวนหลังบ้านไปสะดุดท่อนไม้ล้มกระแทกท่อพีวีซีแตก
เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะเนี่ยสะดุดล้มจนท่อแตก
แล้วก็วิ่งกระเสือกกระสนหนีตายเข้าไปสุดท้ายไปสิ้นใจอยู่ตรงใต้ต้นมังคุด
แล้วก็ที่สวนยางหลังบ้านแม่นะคะ ทีมข่าวก็เห็นร่องรอย เอ่อ
ตรงต้นยางพาราที่เหมือนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาใช้มีดถากไปเพื่อหารอยหัวกระสุนด้วย
ทีนี้ไปดูที่บันไดบ้านของผู้ตายค่ะมีร่องรอยการราดน้ำมันก๊าซ
แล้วก็รอยไฟไหม้มีกระป๋องน้ำมันการ์ดตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
นายสมจิตเล่าบอกว่าไอ้ที่ว่าคนร้ายมาเรียกอะ
จริงแล้วเนี่ยตอนแรกมาเรียกด้วยการเคาะท้ายรถกระบะแล้วก็เรียกบุญรวยออกมาคุยกันหน่อยใช่ไหม
ตอนนั้นนายบุญรวยยังไม่ยอมออกมาค่ะคนร้ายก็เลยราดน้ำมันก๊าซตรงบันไดแล้วจุดไฟเผาอะค่ะ
เพื่อเรียกให้นายบุญรวยออกมานายบุญรวยก็เลยต้องยอมออกมา
แล้วก็เหมือนคุยกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะมีการถูกไล่ยิงจนไปเสียชีวิตอยู่ที่หลังบ้านแม่นะคะ
โดยอย่างที่คุณเขมมาสอนบอกไปว่านายบุญรวยเนี่ยเคยมีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน
แต่ว่าแยกทางกันนานแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
เก้าโมงเช้านายบุญรวยเอามังคุดไปช่วยบ้านงานศพในหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วก็กลับมาถึงบ้านประมาณสักสองทุ่มก่อนจะมาถูกยิงเสียชีวิตตอนห้าทุ่มครึ่งค่ะ
มันไม่เคยบอกอ่า
ส่วนทางด้านของนางวันลาบแก้วมณีแม่ของนายบุญรวมผู้ตายก็บอกว่า
กับสามีแล้วก็ลูกชายเนี่ยอยู่บ้านคนละหลังกันก็จริงแต่ว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
ช่วงห้าทุ่มเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็กลัวไม่กล้าเปิดออกมาดูเพราะเสียงมันใกล้มาก
พอสิ้นเสียงปืนถึงเปิดประตูออกมาเห็นรอยเลือดอยู่ตรงพื้นหน้าบ้าน
ก็เลยรีบโทรหานายสมจิตหลานชายบอกให้มาช่วยดูหน่อย
เพราะพ่อแม่ก็อายุมากแล้วเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนไปสู้
สุดท้ายก็ไปเจอศพลูกชายอยู่ที่หลังบ้าน
แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แม่มาได้ยินอีกทีนึงเนี่ยคือเสียงปืนอย่างเดียวเลย
เสียงรถมอเตอร์ไซค์คนร้ายแม่ก็ไม่ได้ยิน
ที่ผ่านมาแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าลูกแม่ไปขัดแย้งกับใครบ้าง

เพราะว่าลูกก็โตกันแล้วก็ไม่ได้มานั่งปรึกษาหรือว่าเล่าอะไรให้ฟังมากมาย
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกก็เคยเป็นประธานอสมนพิตำ
แต่ตอนนี้ก็ทำอาชีพสวนยางกับสวนผลไม้ค่ะ
จะทะเลาะกับใครไหมคะคุณยาย ไม่ได้ขาดอะไรเลยเพราะว่าไม่เคยรู้ข้าวข้าวเลย ก็ทำงานร่าเริง
ไม่เคยเห็นเขาแต่แรงธรรมดาอยู่เฉยๆไม่ได้มุ่งน้อยเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย อยากให้จับได้เนาะ อยากให้จับได้ค่ะก็แค่
ถ้าจับได้แล้วเขามากราบขอขมาขอโทษคุณยายคุณยายอโหสิกรรมให้เขาไหมคะ ในนี้นะคิดอโหสิกรรมอยู่แล้ว

เขาได้ทำอะไรกันมันเวรกรรมของเขา
ตอนนี้ศพนายบุญรวยก็ถูกนำไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียด

ประกอบพิธีทางศาสนาวันที่สองสิงหาคมนะคะ